คุณผู้ชมครับมาติดตามเหตุฆ่ากันตายที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
เพราะว่ามีเหตุสามีโหดอุ้มลูกวัยสี่ขวบนะครับบุกไปจ่อยิงภรรยา
จนเสียชีวิตภายในร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันนะครับที่จังหวัดสุโขทัย
ซึ่งภรรยาเป็นแคชเชียร์ที่ร้านดูสิคุณ
ช่วงจังหวะนี้แหละครับภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านสะดวกซื้อ
อยู่ในปั๊มน้ำมันบริเวณแยกคลองโพอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย

ขณะที่นายไพโรธเกิดช้ำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เดินเข้าไปภายในเคาน์เตอร์
แล้วก็ใช้ปืนลูกซองสั้นจ่อยิงนางสาวสุพิชชาศาสตร์เทศอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นพนักงานแคชเชียร์ของร้านซึ่งเป็นภรรยา
ยิงเข้าที่ด้านหลังบริเวณไหล่ซ้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังทำงานอยู่
นายไพโรธสามีได้เข้ามาครั้งแรกพร้อมกับลูกชายวัยสี่ขวบ
เพื่อต่อว่าผู้ตายแต่ผู้ตายบอกให้พาลูกออกไปก่อน
นายไพโรธจึงพาลูกออกไปข้างนอกเพราะผู้ตายกำลังทำงานอยู่ไงนะครับ
แต่ปรากฏว่านายไพโรธหวนกลับเข้ามาอีกครั้งพร้อมกับปืน
แล้วก็มุ่งหน้าไปยิงภรรยาของตัวเองทันที
และเดินออกจากร้านสะดวกซื้อขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ด้านข้าง
ขี่ไปพร้อมกับลูกชายวัยสี่ขวบนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าทั้งคู่อยู่กินกันมานาน ห้า ปีแล้ว

แต่ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานายไพโรธนะครับ
เกิดระแวงว่าภรรยาจะตีตัวออกห่าง ค่ะ
จึงทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อยครั้งทั้งที่บ้าน
แล้วก็มาตามหาเรื่องกันที่ทำงานแบบนี้นะครับ
อีกทั้งยังมีการข่มขู่กันหลายครั้ง
แล้วก็ทะเลาะกันล่าสุดในวันลอยกระทง

ปรากฏว่ามีข้อความระบายอารมณ์มากมาย
เกี่ยวกับเรื่องของภรรยาที่คิดว่าภรรยาไปคบชู้สู่ชายนะครับ
เขามีการพาดพิงอ้างถึงผู้ชายอีกคนนึง
ที่มายุ่งเกี่ยวกับคนตายด้วยนะคะ
แล้วก็มีหลักฐานที่เป็นทั้งคู่เนี่ยแอบคุยกัน
ระบุบอกว่าสงสารลูกที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วคำพูดที่นายไพโรธเป็นคนโพสต์
เขาโพสต์ข้อความว่าร้ายกับกูมากก็จะร้ายบ้างแบบนี้ค่ะ ครับ

ตำรวจก็เร่งติดตามตัวนายไพโรธอยู่นะครับ
ซึ่งล่าสุดพันธ์ตำรวจโทนรงอุตะบัววงศ
สารวัตรสอบสวนสพเมืองสุโขทัย
เรียกพนักงานร้านสะดวกซื้อทุกคนที่อยู่ภายในเหตุการณ์มาสอบปากคำนะครับ

ขอสารออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน

พร้อมประสานไปยังพ่อและแม่ของนายไพโรธผู้ต้องหา
เกลี้ยกล่อมให้นายไพโรธนั้นมามอบตัวนะครับ
ขณะที่รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าตอนนี้ได้มีการประสานทั้งตำรวจทุกหน่วยตำรวจทางหลวง
แล้วก็ตำรวจในพื้นที่รวมถึงจังหวัดใกล้เคียง
ให้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ